วิวัฒนาการของการจัดงานแต่งงานในสมัยนี้
ก็ได้เปลี่ยนแปลงไปตามการเปลี่ยนผ่านของยุคสมัย
พฤติกรรมแล้วก็รสนิยมของคนในยุคนั้นๆนะครับ
ซึ่งคนในยุคนี้ก็ได้หันมาจัดงานแต่งงานเล็ก
ในรูปแบบที่เรียบง่ายตกแต่งแต่พองาม
แต่ว่าเน้นให้ความสำคัญกับรสนิยมส่วนตัว
สะท้อนถึงมุมมองไลฟ์สไตล์ของตัวเอง
อย่างเช่นชุดเจ้าสาวที่จะไปดูกันในวันนี้นะครับ
ที่มีทั้งความทันสมัยแปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร

รสนิยมความชอบของบรรดาเจ้าสาวยุคใหม่

ที่ไม่ต้องการจัดงานวิวาอย่างยิ่งใหญ่ตามใคร
แต่เลือกที่จะจัดงานวิวาในรูปแบบที่เรียบง่าย
สะท้อนถึงรสนิยมและความเป็นตัวตนของพวกเธอ
รวมไปถึงรูปแบบของชุดเจ้าสาว
มิเชลในนครลอสแอนเจลิสซึ่งออกแบบและตัดเย็บชุดเจ้าสาวในสไตล์อินดี้
หรือเรียกง่ายว่าออกแบบตามรสนิยมส่วนตัวของบรรดาเจ้าสาวทั้งหลาย
เพื่อให้พวกเธอได้สวมใส่ชุดเจ้าสาวอย่างมั่นใจและสง่างามที่สุดในวันสำคัญของชีวิต
โดยชุดเจ้าสาวสีขาวนวลสวยงามและดูแปลกใหม่เหล่านี้ มีราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน บาท
มิเชลเจ้าของร้านตัดชุดเจ้าสาวร้านนี้บอกว่าเจ้าสาวยุคมิเลเนียมและ Gen X
มักจะชอบชุดที่เผยให้เห็นความเป็นผู้หญิง โชว์ส่วนเว้าส่วนโค้งด้วยชุดเนื้อผ้าพลิ้วๆอย่างผ้าไหม ผ้าซาตินและผ้าชิฟฟ่อน
โดยเจ้าสาวในยุคนี้มักจะมีความมั่นใจและพึ่งพาตัวเองได้มากกว่าผู้หญิงยุคก่อน
และเมื่อพูดถึงอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับงานแต่งแล้วล่ะก็สาวหลายคนในยุคนี้ต่างก็บอกปัดและขอโบกมือลากับรูปแบบซ้ำซากจำเจ
พวกเธอชอบที่จะวางแผนรูปแบบชีวิตให้กับตัวเอง และอยากได้อยากทำในสิ่งที่ใจต้องการ ไม่ใช่ถูกคนอื่นกำหนดให้ทำ
ชารีน มิเชล ดีไซเนอร์และเจ้าของห้องเสื้อ

นิยามของ คำ ว่า เจ้าสาว อินดี้ห มายความ ว่า So it's really the wedding of the
สาวๆเหล่านี้สามารถพึ่งพาตัวเองได้
ซึ่งต้นกำเนิดของเจ้าสาวอินดี้นั้น
มาจากสภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่
และเมื่อเราต้องประสบปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ
แต่เรายังคงเห็นด้านที่สวยงามของมัน
เพราะปัญหาเหล่านี้คือพลังของการเริ่มต้น
และเป็นพลังที่ผลักดันให้ผู้คน
ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง
ที่สำคัญยังถือเป็นการแสดงออกถึงความรัก

และเป็นการปรับตัวในการใช้ชีวิตคู่
เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องประสบปัญหาสภาพคล่องทางการเงิน
การที่มีคู่ใจหรือคนรักอยู่เคียงข้าง

เพื่อต่อสู้กับปัญหาเพียงตัวคนเดียว

และวางแผนจัดงานแต่งงานกล่าวว่า
เจ้าสาวสมัยนี้มักจะสืบค้นข้อมูล

กับบริษัทจัดงานแต่งงานด้วยตัวเอง
และคาดว่าในอนาคตในอีก สอง ปีหรือ สี่ ปีข้างหน้า
เพื่อนำสินค้าไปเสนอถึงตัวว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวมากขึ้น
และแม้แต่การเก็บรีวิวของลูกค้าก็จะเป็นการต่อยอดให้กับธุรกิจได้เช่นกัน

บที่ใช้ในการจัดงานเฉลี่ยจะอยู่ที่ราวสองหมื่นเจ็ดพันดอลลาร์สหรัฐ

แต่การจัดงานแต่งงานรูปแบบอิสระแนวนี้
จะทำให้การใช้งบประมาณลดลงไปได้มาก
ขณะที่เลซี่คาอุนเจ้าสาวอีกคนที่ต้องการจัดงานแต่งงานแบบเล็ก
ด้วยการจัดงานแต่งที่สวนหลังบ้านของเธอเอง
ให้เหตุผลว่าส่วนหลังบ้านเป็นที่ที่เธอใช้สร้างครอบครัว
และสร้างความทรงจำระหว่างเธอและคนรักของเธอ
ซึ่งนั่นก็คือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเธอแล้ว
ไม่จำเป็นต้องมีการตกแต่งซุ้มถ่ายภาพเกินความจำเป็น
ไม่ต้องมีของที่ระลึกที่ผู้ร่วมงานต้องนำมามอบให้กัน

เพียงแค่มีคนรู้ใจที่สุดอยู่ข้างกาย
เพื่อน และคนในครอบครัวแค่นั้นก็เพียงพอ